แต่คุณผู้ชมครับช่วงประมาณสักสองทุ่มเศษๆแบบนี้เองเนี่ย
หลายคนกำลังมองอยู่ว่าเอ๊ะคืนนี้จะเซอร์ไพรส์อะไรดี
ก่อนจะผ่านข้ามค้นคืนวันวาเลนไทน์
เดี๋ยวไปดูกันว่ากิจกรรมที่คู่รักเขามักจะทำในปีนี้เนี่ย
จากการสำรวจมานั้นเป็นยังไงบ้างนะครับ
คุณผู้ชมครับโดยศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจ
ของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเขามีการสำรวจความคิดเห็นนะครับ
ของกลุ่มตัวอย่างก็พบว่าถ้าเกิดว่าเราไปดูกันเนี่ยนะครับ
ในปีนี้ สาม กิจกรรมหลักๆครับ อันดับแรกเลยนะครับ
ที่คนยอมจะจ่ายเงินมากที่สุด หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ด บาท
นั่นก็คือพาคนรักไปกินข้าวไปดินเนอร์ครับ
ช่วงเวลาแบบนี้ยังทันนะครับสองทุ่มเศษๆเนี่ยนะฮะ
ร้านค้าถ้ายังไม่เต็มก็อาจจะพาไปเซอร์ไพรส์ได้
ถัดมาครับอันดับที่สองก็คือจำนวนเงินอีกเกือบเกือบ หนึ่งพัน บาท

พร้อมจะจ่ายเงินซื้อของขวัญให้กับคนรัก
และตามมาด้วย สามร้อยสิบห้า บาทที่ยอมจะจ่ายเงินเพื่อซื้อดอกไม้ให้กับคนรัก
ดอกกุหลาบแดงขาวลิลลี่อะไรก็ว่ากันไป
ช่อดอกไม้ส่งให้กับคนรักนะครับ
นี่คือพฤติกรรมหลักๆ คราวนี้มาดูกันต่อว่าเอ๊ะ
แล้วปีนี้เนี่ยถ้าเกิดเปรียบเทียบกันแล้วกับปีก่อน
ต่อคนใช้จ่ายเงินมากหรือน้อย
ปีนี้นะครับต่อคนเฉลี่ยแล้วจะยอมจ่ายเงินอยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อยหกสิบสอง บาท
มากกว่าปีก่อน สี่ บาทครับ เพราะปีก่อนเนี่ย
เฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบแปด บาทต่อคน ในค่ำคืนวันวาเลนไทน์แบบนี้
ดูกันต่อครับเม็ดเงินสะพัดแบบนี้เองเนี่ยเมื่อรวมแล้วทั้งระบบ
คาดว่าปีนี้จะมีเงินหมุนเวียนประมาณสัก สามพันเจ็ดร้อย กับอีก เจ็ด ล้านบาทนะครับ
ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีก่อนไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อาจารย์ธนวัฒนพลวิชัยก็บอกว่าเหตุผลหลักๆที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยเท่านั้น
สัดส่วนช่วงห่างเนี่ยไม่เท่าไหร่เนื่องจากว่าหลายคนมองว่าเศรษฐกิจนั้นยังอ่อนแออยู่
บวกกับข้าวของยังมีราคาแพงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดไปดูเงินในกระเป๋าเอง
นั้นก็อาจจะยังไม่สมดุลกับภาวะแบบนี้ ไปดูกันต่อครับ
แล้วเงินอะไรบ้างที่นำมาจ่ายนำมาซื้อของขวัญของฝาก
หลักๆแล้วนะครับเงินเดือนเกินครึ่งครับจะมีสักเกือบเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่นำเงินออมมาจ่าย
แล้วสัดส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเงินจากส่วนอื่นๆนะครับ
โบนัสต้นปีบ้างล่ะปลายปีที่แล้วบ้างแหละ
รวมทั้งเงินจากคุณพ่อคุณแม่เป็นต้นนะครับ
นี่คือข้อมูลที่รวบรวมให้คุณผู้ชมติดตามกัน
โดยศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ
ดังนั้นค่ำคืนแบบนี้เองคุณผู้ชมยังพอมีเวลา
จะจัดเซอร์ไพรส์อะไรก็ตามแต่ลองดูนะครับ
แต่ต้องไม่พาตัวเองไปยังแหล่งอบายมุขต่างๆ
เพราะว่าน่ากลัวเหมือนกันนะครับค่ำคืนวันวาเลนไทน์แบบนี้เอง
เพราะเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเชื่อว่าเป็นวันเสียตัวแห่งชาติ